พลพี่ตู่นพพลประกาศว่าอีกสามปี อะไร

ทำงานได้คุ้มค่ากับค่าจ้างบ้าง
อีมดอะอีมดเนี่ย ตอนนี้เขาเปลี่ยนรูปว่ะมดดำเปลี่ยนรูปว่ะ มาแล้ว

เขาอ่านข่าวคุณตุลนะคุณตุ๊ดโผล่มาเลยนะ
กัญชัยผู้มีสติดีมาก

ผู้ที่ไม่เคยยุ่งไม่เคยยุ่งเรื่องของใครเลย

เป็นผู้ที่ไม่เคยปั่นเรื่องใครให้เกิดเรื่องคุณหนุ่มตกหมดทุกอย่าง

หมายถึงตกน้ำ ตกอะตกไงเออเขาบอกว่าคนดีไงตก
น้ำตกไฟก็ไหม้หมด
คนดี ชีวิตมีสีสัน นะ วันนี้ชุดพี่มา ไม่เกี่ยวกันไหม ไม่ใช่นะเออทำไมว่างเหรอมดดำ สวย

วันก็จ่ายเงินสามร้อยบาทเรียกคนขี่ซาเล้งบอกให้มาช่วยล้างตู้เย็นให้หน่อย
ตู้เย็นที่บ้านเสียบางทีก็ล้างบ่อปลาจริง
ขัดนิ้วเท้าฉันหน่อยมดดำเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริง
บางทีนะจ้างเด็กแถวนั้นน่ะมายืนใส่กางเกงในแล้วก็เต้นโชว์เด็กผู้ชาย
อย่าไปเกี่ยวมันจะได้โดนฟ้องคนเดียวพี่ จริงๆมดดำคุณต้องเลิกทำอย่างนี้นะมันไม่ถูกหรอกอย่าไปทำอย่างนี้